เสาร์ที่ผ่านมานะคะทางเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
เขาเปิดให้ประชาชนนะคะให้อนุญาตให้เช่าเรือไปดูวานบรูด้า
วานบรูด้าเขาจะเข้ามาช่วงเวลานี้นะคะประมาณตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม
เดือนเท่านั้นที่มีโอกาสไปดูเขาเขาจะอ้าปากงับลูกปลา
แล้วเราก็จะได้เห็นภาพนี้นะคะแต่เขาบอกว่าเน้นย้ำนะ
การออกไปดูต้องอยู่เงียบ

ใช่ค่ะถ่ายภาพก็อย่าใช้แฟลตเนี่ยค่ะจะเป็นภาพนี้
เป็นภาพประทับใจหลายคนจับจ้องเลยนะปลายปีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปดูนะคะ
ปีนี้เขาอนุญาตออกไปดูแล้วแต่มันมีคนที่ไปรบกวนเจ้าวานบรูด้า
ด้วยการขี่เจ็ดสกีนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คือคนที่เขาไปเที่ยวน่ะเขาก็อยู่บนเรือไง
แล้วเขาก็สงสัยว่าฉันเนี่ยดูวานบรูด้าอยู่บนเรือ
แต่พวกคุณเนี่ยเป็นใครทำไมขี่เจสสกีลงไปในน้ำแบบนี้
และจะไปดูวานบรูด้าใกล้ได้ด้วยเหรอนะคะ
ซึ่งเป็นการกระทำของคนกลุ่มหนึ่งขี่เจ็ดสกีเป็นสิบสิบลำเลยนะ
วิ่งเข้าไปใกล้ขี่เข้าไปใกล้วานบรูด้า
ลักษณะเป็นการดูแล้วน่าจะเป็นการไปรบกวนวานบรูด้าไหมนะ

และเรือท่องเที่ยวอื่นก็เห็นแบบนี้
โดยการกระทำดังกล่าวเป็นการไปไล่วานบรูด้ามากกว่าที่จะไปชม
ในเรื่องของการใช้ความเร็วของเจสสกีเจสสกีมันเร็วมาก
แล้วก็เสียงของเจสสกีมันดังตลอดระยะเวลาที่การที่เข้าใกล้
ซึ่งผิดไปจากข้อกำหนดที่ทางราชการเขากำหนดไว้
และก่อให้เกิดอันตรายต่อวานบรูด้าที่กำลังหากินก็ได้
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากชาวโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
นายสำพงษ์เพชรนาคผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคสาขาเพชรชบุรี พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าการที่ขี่เจ็ดสกีลงไปรบกวนการหากินของวานบรูด้า
ถือว่าเป็นการกระทำที่มีความผิดต่อระเบียบและผิดกฎหมายด้วยค่ะ
เนื่องจากการใช้เจ็ดสกีจะต้องมีใบอนุญาตรวมทั้งผู้ขับขี่
หรือผู้ควบคุมเรือต้องมีใบประกาศนียบัตรการควบคุมเรือ

เพราะหากผู้ขับขี่ไม่มีใบอนุญาตอาจไปสร้างความเสียหาย
ก่อให้เกิดอันตรายต่อการเดินเรือในทะเลได้
หลังจากนี้ไปนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าเพชรชบุรี
ขอความร่วมมือและประชาสัมพันธ์ไปที่ผู้กระทำการดังกล่าว
และในช่วงนี้จะต้องประสานกับกรมทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง

หากพบว่ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนอีก
จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ว่าช่วงเวลานี้นะคะสามารถไปชมวานบรูด้าได้นะคะ
เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ ค่ะ